เออ ล่างเหนื่อยแล้ว
แม่ไม่พูดเลยร้องไห้อย่างเดียวเลย
ร้องไห้หนักด้วยร้องไห้เยอะด้วย
ไม่พูดลูกจะรู้ได้ยังไงว่า

ไหว้ ร่างมาร่างไม่เคยไหว้แม่ไม่รู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้ อืม เขาจีนเนี่ย อ้าว
เนี่ยอยู่ตรงนี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว

อยู่ๆไอ้ บัวน่ะ ดอกบัวไม่รู้มันมาจากไหนเนาะ อยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมา ผุดขึ้นทีละดอกสองดอกนะ จนเต็มสระอะ อือฮึอืม
ผิดกับที่ จับปิงปองนิดเดียวเอง แต้มหนึ่ง อื ม ค่ะ ค่ะ เลขอะไรเนาะ
แกเขียนให้สามห้าสาม สามห้า สาม แต้ม เดียว ก็ ยังบอกว่าโกง ใจเลย จับได้อะไรนะ
สามสี่สาม กับโอ้โห ค่ะ ใช่แต้มเดียวอันนั้นมันเป็น เลขห้า
กับห้าสองเนาะ ค่ะ แต้มเดียวนะคะ แต้มเดียว ใช่ห้า สอง
พอปู่แกเขียนให้พอเขียนให้ปุ๊บ ดอกบัวน่ะคว่ำลงไปเลยนะ
เข้า เข้าตลอดแม่นตลอด เข้าเข้า
แทบทุกงวดนะ แต่พี่ฟ้าจะฝันก่อนที่ว่าจะมาองค์พ่อปู่นะ ค่ะ